สาวประเภทสองค่ะนางแบบสาวประเภทสองคนนี้มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าถูกช่างภาพสายนูดลวงเธอเข้าไปในรถเก๋ง
แล้วกระทำอนาจารย์ เธอไปแจ้งความแต่ปรากฏว่าถูกแจ้งความกลับ
บอกว่าเธอไปทำร้ายร่างกายเขาค่ะ
คุณถิติการนะคะเป็นนางแบบสาวประเภทสองอายุยี่สิบสองปี
เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
เอาคลิปนี้ค่ะขึ้นมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน

เพราะว่าเธอบอกว่าเธอถูกช่างภาพคุกคามและกระทำอนาจารย์เธอ
บนรถเก๋งคันนี้ทำให้เธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บตามร่างกาย
แล้วไปแจ้งตำรวจสพแม่ปิงค่ะ
แต่ปรากฏว่าเธอโดนแจ้งความกลับในข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็พูดจาข่มขู่อ้างว่ารู้จักผู้ใหญ่
ก็เลยเนี่ยค่ะต้องมาขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน

เธอเล่าบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีช่างภาพคนหนึ่ง
ชื่อว่านายวุฒิกฤษอายุสามสิบสามปี
บอกว่าเป็นช่างภาพสายนูตขับรถแกรปทักแชทมา
เอาผลงานมาโชว์ชวนเธอไปถ่ายนูตที่โรงแรม
เธอก็กลัวไม่ปลอดภัยก็ปฏิเสธไป
หลังจากนั้นมาชวนอีกค่ะขอนัดไปถ่ายที่วัดเจดีหลวง
ก่อนถึงวันนัดถ่ายแบบก็แชทมาทักทุกวัน
แชทมาบ่อยนะคะ
เมื่อคืนนี้ระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวสถานบันเทิง
ตัวเมืองเชียงใหม่กับเพื่อนช่างภาพรายนี้

สุดท้ายเนี่ยไป ปะกันตรงไฟแดง
ช่างภาพเข้ามาดึงกุญแจรถแล้วก็ชวนไปคุยที่เบาะหลังของรถเก๋ง
แล้วก็พยายามทำแบบในคลิปนี่แหละค่ะ
พยายามจะอนาจารย์ลวนลามก็ต่อสู้ขัดขืนหนีมา
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเธอบอกเธอกลัวมากนะคะ
คืออยากจะเตือนนะคะทั้ง ผู้หญิงแล้วก็สาวประเภทสอง
ขอให้ระมัดระวังภัยจากช่างภาพ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่ารับงานถ่ายแบบ
ก็ไม่ควรจะไปในสถานที่ที่มีความเสี่ยง ที่จะถูก ล่วงละเมิด ทำไมไม่ให้เกียรติอะคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าใครจะแฝงตัวมาเพื่อที่จะมาเจตนาร้ายแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะก็รอดูความคืบหน้าของคดีนี้กันนะคะ

ในมุมของสาวประเภทสองท่านนี้ค่ะ
ส่วนช่างภาพท่านนี้จะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะทุกผู้ชม